รถหายนะคะที่อุดรธานีคุณลุงท่านนี้น่าเห็นใจมากทีเดียวค่ะ
คุณลุงท่านนี้เนี่ยเป็นคนเก็บของเก่าขาย
ก็มีภาษณะที่ใช้เอาไว้เก็บของเก่านี่แหละค่ะ
ปรากฏว่าไปแจ้งความทั้งน้ำตาร้องไห้
โดนขโมยรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
ก็ไม่รู้จะเอารถที่ไหนไปทำมาหากินค่ะ
คุณลุงสุทัศน์ประดิษฐ์ปัญญานะคะอายุห้าสิบแปดปี
ไปแจ้งความทั้งน้ำตาค่ะ
โจรขโมยรถจักรยานต่อพ่วงข้างสำหรับเก็บของเก่า
จอดเอาไว้ตรงสาราพักผู้โดยสาร
ก่อนถึงบขศเทศบาลหนองสำโรงค่ะ
คุณลุงบอกว่ามีอาชีพเก็บของเก่าขาย
ก็มี มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างหรือซาเล้งนี่แหละ

เมื่อคืนนี้ก็ขี่ออกมาจากบ้าน
นอนที่สาราพักผู้โดยสารริมทาง

มีผู้ชายคนหนึ่งปั่นจักรยานมาขอนั่งดื่ม

จนกระทั่งคุณลุงบอกเมา

ตื่นขึ้นมาหายไปแล้วค่ะ

ก็เลยมาแจ้งตำรวจขอให้ช่วยติดตามคนร้าย

ปกติใช้รถจักรยานยนต์พ่วง
คันนี้ทำอะไรคุณลุง เก็บเศษครับ

ขายแต่ละวันนี้ได้ได้เงินมามากน้อยขนาดไหนอะ

แล้วครับ จะเดินหน้าไงต่อคุณลุง
อยากให้ตำรวจเขาช่วยยังไงครับ อยากให้ช่วยตามให้ผมนะครับ เนี่ยค่ะ
ตำรวจก็สอบสวนเพื่อให้บอกข้อมูลแล้วก็รูปภัณฑ์คนร้าย
เพื่อที่จะได้ติดตามมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ